จังหวัดระยองนะคะตำรวจได้รับแจ้งเหตุแม่วัยแปดสิบปีแทงคอลูกเลือดอาบ
ลูกเกือบตายนะคะตกใจมากอุ้ยเกิดอะไรขึ้น
ได้ยินโปรยแบบนี้เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนคิดแล้วว่า
ถ้าลูกไม่เมาเหล้าก็เมายาอารวาสจะทำร้ายแม่แน่
คุณผู้ชมไม่น่าเชื่อกลับกันนะคะ
คนเมาคือแม่ค่ะ แม่เมาแล้วทำร้ายลูกเนี่ยเห็นเลือดท่วมนี่ไหมคะ
เราต้องย้อมสีเนี่ยแม่เมาแล้วถามชาวบ้านฉันบอกโอ้
คุณยายท่านนี้วีรกรรมเพียบ นี่ค่ะ
เจ้าหน้าที่นะคะลงพื้นที่ไปถึงปุ๊บเจอนายแหลมทองวัยห้าสิบสองปีคนนี้
ถูกแทงมีแผลกว้างสี่เซนติเมตรลึกสองเซนติเมตร
นั่งรอความช่วยเหลืออยู่อะค่ะเจ้าหน้าที่นี่นี่เห็นไหมปักเข้าไปเนี่ยเสียบลงไปที่คอ

ผู้ก่อเหตุคุณยายค่ายค่ะ
แม่ของคนเจ็บนี่แหละยังเมาโวยวายอยู่ในบ้านนี่นี่ ดูแกโยนมีดอย่างนี้เล

ลูกสาวต้องใส่กุญแจล็อกประตูขังไว้เพราะกลัวแกจะเมาแล้วออกไปอารวาสใส่คนอื่น
เอาเงินร้อย
เดี๋ยวนะเมา กักเดียวก็เมาแม่
อย่ากดตีนเลยกูรู้

พูดอย่างนี้เลยเหรอครับเนี่ย โอ้โห ใช่ค่ะ ช็อกไหมล่ะ
นายแหลมทองตอนนี้เนี่ยรักษาตัวอยู่ที่บ้านนะคะซึ่งทีมข่าวเนี่ยลงพื้นที่ไปที่บ้านของในของคุณแม่ของคุณยายนี่แหละ
ยายน่าจะเริ่มส่างเมาแล้ว ทะเลาะกับลูกสาวอยู่ ทะเลาะเรื่องราวที่เกิดขึ้นกันอยู่
ยายบอกที่ยายต้องแทงลูกอะเพราะลูกอะชอบเข้ามาทำร้ายยายก่อนยายเลยต้องป้องกันตัว ส่วนเรื่องการดื่มอะ ก็ป๋องเดียวเองยายแกว่าอย่างนี้
แล้วแม่ไปแทงพี่แหลมทำไมอะ
แต่อยากให้แม่ได้รับการรักษามากกว่าจะได้หายแล้วกลับมาเป็นแม่ที่น่ารักและอยู่ด้วยกันเหมือนเดิม
ยืนยันเลยว่าเขาไม่ได้จะทำร้ายแม่แต่วันนั้นแม่เมาเหล้ามากแล้วไปตะโกนด่าเพื่อนบ้านข้างกันเขาก็เลยไปห้าม
กลัวจะมีเรื่องกลายเป็นเรื่องเข้าตัวเองอะค่ะมีดปักกลางหลังคอเลย
คุณยายแกไม่ได้ป่วยเป็นห้าโรคร้ายแรงและไม่ได้มีอาการจิตเวทด้วยนะ
ตอนนี้ก็เลยอยู่ระหว่างกระบวนการการช่วยเหลือนะคะ
เพราะว่าคุณยายแกก็มีปัญหากับลูกสาวกับชาวบ้านเนี่ยบ่อย
ก็เลยให้ลูกสาวแยกกันอยู่สักสองเดือน
ให้ลูกสาวออกไปเช่าห้องอยู่ให้ยายอยู่กับลูกชาย
พมเสียค่าเช่าห้องให้เลยนะ
ให้ลูกแล้วก็ให้ยายเนี่ยสามคนคนละสามพันบาท

ทะเลาะกับลูกสาวเอาลูกสาวออกไปแล้วคราวนี้แทงลูกชายอะค่ะ
วันจันทร์เดี๋ยวต้องประชุมกับสหวิชาชีพและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
พร้อมกับผู้นำชุมชนหาแนวทางแก้ไข
เตรียมพายายเข้าสถานสงเคราะห์นะคะ
อืมทีนี้เห็นว่ามีวีรกรรมของคุณยายค่ายด้วย
ชาวบ้านบอกเพียบเลยจริงนะคะ
คือถึงขั้นที่ต้องถูกจับแยกจากลูกเนี่ยเป็นเพราะอะไร
ธันวาคมที่ผ่านมาคุณผู้ชมจำได้ไหม

ยายแกไปเดินอยู่กลางถนนแล้วแกไปนอนริมถนน
ใส่เสื้อคอกระเช้านอนริมถนนกู้ภัยจะมาดึงจะมาเรียกอะไรแกไม่สนใจเลย
สุดท้ายต้องพยายามแบบฉุดกระชากลากถูจะพาแกกลับบ้านให้ได้

ยายหลบเข้ามาหน่อยสิไปเดินทำไมกลางถนนน่ะ

ยาย ทำให้ดี

มึงไปหาแม่ ไม่ไง มึงมึงไปงานแกมี่ โทรหาคนเอา

นิ้วยายค่ายอะนิ้วแกขาด ฮะ

นักสังคมสงเคราะห์เลยต้องเข้ามาช่วยไงคะ

ยายแกชอบอารวาสและหนีออกจากบ้านอยู่บ่อย
ก็คิดว่าแกน่าจะป่วยอะแหละ

ต้องเร่งช่วยเหลือและแก้ไขโดยด่วนฮะ